คุณผู้ชมคะการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรกนะคะ
ที่พลเอกประยุทธ์จันโอชากลับมาปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรี
หลังจากหยุดพักชั่วคราวไปผู้สื่อข่าวรายงานว่า
วันนี้ท่านฟิตมากค่ะพี่อุ๋ย ประชุมแบบรวดเดียว ครับ
ไม่มีพักเบรกอะไรเลยนะคะ ไม่พักเบรกเลยเหรอ?
แต่เอ๊ะไหนพลเอกประวิทย์วงสุวรรณไม่มาประชุม
ท่านป่วยเฉยเลยละป่วยค่ะเป็นไข้
ตอนที่รักษาการนายกนี่ท่านฟิตมากนะแข็งแรงมากนะ
หลายคนก็สงสัยแบบนั้นเอ้าทำไมอยู่ดีท่านป่วยได้ล่ะ

โทรศัพท์ลาป่วยกับพลเอกประยุทธ์แล้ว
คือเช้าตื่นมาแล้วมีอาการไข้นิดหน่อย

พลเอกประวิทย์ไม่ได้ร่วมประชุมคอรมอลด้วย
แต่ผลเอกประยุทธ์เอ่ยปากขอบคุณค่ะ
ขอบคุณกลางการประชุมคอรมอลเลย
ก็คือเริ่มต้นประชุมปุ๊บก็ขอบคุณก่อนเลยอะค่ะ
ที่บิ๊กป้อมท่านทำงานแทนมาตลอดหนึ่งเดือนนะคะ
แล้วทราบซึ้งที่รัฐมนตรีทุกคนร่วมกันทำงาน
ก็หลังจากนี้ขอความร่วมมือเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้ง
หลังเสร็จสิ้นการประชุมค่ะ
คือประชุมไม่นานมากเพราะไม่เบรกเลย

ก็รีบเดินจากตึกบัญชาการไปถึงไทยคู่ฟ้า
แต่ฝนตกอย่างที่เห็นนักข่าวก็ถามว่า

โทรศัพท์ไปถามไหม ไปเยี่ยมหรือเปล่าอืม
พลเอกประยุทธ์ก็พยักหน้าแล้วตอบว่าเดี๋ยวไปเยี่ยม
นักข่าวก็ถามเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีด้วยนะคะ

นะครับ นายกสูบแล้วมีการปรับครมไหมคะ จะปรับครมไหมครับ ที่ไม่ต้องบีบเข้าครับโทษนะครับข้างหลังไม่ต้องบีบ นายกวันนี้บรรยากาศครม ชื่นมื่นไหมคะ?

มือนเดิมอะดีเหมือนเดิม ค่ะ มีมีแจ้งไหมคะว่าจะปรับยังไงบ้างคะ เดี๋ยวก็คุยกัน พลเอกประวิตรได้แจ้งลา
คุณผู้ชมคะ และท่านก็ไปเยี่ยมจริงๆค่ะ ครับ
ช่วงประมาณบ่ายสามโมง
ผลเอกประยุทธ์ พลเอกอนุพงศ์ไปเยี่ยมพลเอกประวิตร

นิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อนะคะ
นี่ไปเยี่ยมไปนั่งคุย กันปิดห้องจิบกาแฟกันแบบนี้ นี่

ใช่ค่ะไปเยี่ยมนะคะ
ก็ไม่รู้คุยเรื่องอะไรปรับคอลโลมอไหมหรือยังไง

คุณจุลินลักษณะวิสิทธิหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์บอกว่า

ว่าทางประชาธิปัตย์เนี่ยต้องการตั้งสมาชิกไปเป็นรัฐมนตรี
ช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยแทนคุณนิพนธ์บุญญามณีที่ลาออกไป
ส่วนเงื่อนไขการปรับคอรมอลจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร